ตอนนี้ไปส่องวิกหมอชิดนะคะดูซิว่ามีนางเอกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์

ยืนกับหนึ่งของวิกหมอชิดได้ค่ะ

เดินแบบก็ได้ร้องเพลงก็ดีทำได้ทุกอย่าง
จากละครคู่พี่เวียก็เห็นจะมีเรื่องใหม่

หลายอย่างอีลุงตุงนังงานเยอะกรอบโกยได้แยะเลยทีเดียว
แต่พอถามถึงเรื่องหัวใจน้องโบคนสวย
น้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ห่างกันแล้วค่ะ
พระเอกที่ว่าเด็กกว่าโดนัทพัทรพลนั่นเองนะจ๊ะ
จริงหรือเปล่าไปฟังโบเมลดา
นางเอกจะว่ายืนหนึ่งดีไหมล่ะเออยืนหนึ่งแล้วกันเนอะ

โอเคค่ะถือว่าช่องชื่นใจ

ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ฮอตเหมือนกัน

ร้อนมาก เป็นนางเอกยืนหนึ่งของช่องไหมคะตอนนี้?

แล้วแต่ว่าผู้ใหญ่ให้โอกาส

ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอกัน
เพราะว่าโดก็ถ่ายละครเรื่องอะไรสักอย่างกับพี่นุ่น

ก็ว่างเว้นกันไปนิดนึง

ให้ ต่างคนต่างหายใจอย่างนี้ จัง น้องโบค่ะสวยจริงๆ ขอบคุณค่ะ